มีคดีที่ฟังแล้วก็น่าเศร้าเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
เมื่อพี่ชายต่างบีดาได้ใช้กาวตราช้าง
หยอดใส่ตาน้องสาววัยสิบแปดปี
เพื่อหวังจะชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนนะครับ

โดยการร้องขอความช่วยเหลือร้องขอชีวิต

ว่าพี่ชายคนนี้จะทำเป็นตีเนียนอยู่ในบ้านนะครับ
เหมือนกับว่าไม่รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ที่สุดแล้วก็จนต่อหลักฐานนะครับ
ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้ในที่สุด

เหมือนมีอะไรแบบอุ่นร้อนอย่างนี้
โดนที่ที่ตรงหน้าหนูที่ตาหนูอะไรอย่างนี้
หนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็จะแบบมาดูว่ามันคืออะไร
แล้วทีนี้ก็คือ คือหนูจะลุกขึ้นแล้วคือลุกไม่ได้แล้ว
คือเขาก็คือมาเอาตัวมากดทับ

แล้วก็เอาผ้านวมที่หนูใช้ห่มนอน
ปิดหน้าหนูไม่ให้หนูเห็นหน้าเขา
แต่คือตาข้างนี้คือแบบตอนนั้นมองไม่เห็นแล้ว

แต่อีกข้างซ้ายคือยังมองเห็นอยู่
ก็คือแบบหนูก็พยายามมองแบบว่าเออเขาเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

ตอนแรกคือหนูไม่คิดว่าจะเป็นเขา
คำบอกเล่าของหญิงสาววัยสิบแปดปี

หลังถูกนายมาโนธจิตแย้มอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก่อเหตุจะล่วงละเมิดทางเพศแต่ไม่สำเร็จ
ยังใช้กาวตราช้างหยอดไปที่ตาของเธอขณะนอนหลับ
หวังไม่ให้เห็นหน้าคนก่อเหตุ
ล่าสุดหญิงสาวพร้อมแม่เข้าให้ปากคำ
ต่อตำรวจภูทรน้องปลือจังหวัดชนบุรีเพิ่มเติม

ขณะนอนหลับอยู่ในบ้านตรงบริเวณห้องพักรับแขก
ก็รู้สึกว่าที่บริเวณดวงตาร้อนและลืมไม่ขึ้น
จากนั้นมีคนขึ้นมาคล่อมตัวและนำผ้าคลุมหน้า
พร้อมบอกให้เธอบอกที่ซ่อนทรัพย์สิน
ก่อนที่คนร้ายจะมัดแขนและขาของเธอขังไว้ในห้องน้ำ
จากนั้นคนร้ายได้เดินออกไปหาทรัพย์สิน
ก่อนที่จะวกกลับมาหาเธอและพยายามล่วงเกินทางเพศ
เธอจึงส่งเสียงร้องไห้ขอความเมตตา
คนร้ายจึงหยุดลงมือแล้วหนีไป
จากนั้นเธอรีบแก้มัดและออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็พบนายมาโนธอยู่ภายในบ้าน
ขณะที่นายมาโนธปฏิเสธไม่รู้เห็นเหตุการณ์
ขณะที่แม่ของหญิงสาวผู้เสียหายเปิดเผยว่า
นายมาโนธได้มาอยู่ที่บ้านสองสัปดาห์
ลูกทั้งสองคนไม่เคยมีปัญหากัน
โดยหลังลูกสาวโทรศัพท์แจ้งเหตุให้ทราบ
ตอนแรกคิดว่าคนร้ายเป็นเพื่อนคนงานของลูกชาย
ไม่คิดว่าจะเป็นลูกชายของตัวเอง
และไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

เพราะเขาบอกว่าตัวเขาเองไปทำธุระ
จะกลับเข้ามาแต่เพื่อนเขาอยู่บ้านตลอด
ตรงนั้นเราก็เลยรีบขับรถกลับเข้าไปในบ้านเลย

ไม่มีการขยื่นที่ไม่มีการจับอะไรทั้งสิ้นค่ะ

เพราะคุณเป็นคนที่เป็นตัวอันตราย

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชิดเดชาสองห้อง
ผู้กำกับการสพนปลือกล่าวว่า
ผู้ต้องหารับสารภาพเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง

ส่วนเหตุผลที่นำกาวตราช้างมาหยอดใส่ตานั้น
เพราะต้องการไม่ให้ผู้เสียหายจำรูปภัณฑ์สันธารได้
และนายมาโนธก็เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อน

และข้อหากักขังหน่วงเหนียวผู้อื่น
พร้อมเตรียมนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน